รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ขอนแก่น
เขาบอกว่าถ้าน้องหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายออกมาได้ครบทุกคนนะ
ขอเชิญเลยเชิญมาเที่ยวที่สวนสัตว์ขอนแก่นแห่งนี้

นี่แหละฮะนายธนชนเคนสิงห์ผู้มนวยการสวนสัตว์ขอนแก่น

ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจสำคัญ
ในการช่วยเหลือและลำเลียงสมาชิกหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
ทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
ซึ่งขณะนี้นะครับสามารถลำเลียงออกมาได้แล้วแปดคนยังเหลืออีกห้าคน
ทางผอสวนสัตว์ขอนแก่นก็บอกว่า
ขอให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
โดยนายธนชนยังบอกอีกนะครับว่า
หากน้องทีมหมูป่ามีโอกาสมาเที่ยวในภาคอีสาน
ทางสวนสัตว์ขอนแก่นขอยินดีต้อนรับนะครับ
โดยยินดีจะรับขวัญด้วยการให้เข้าเที่ยวชมได้ฟรีเลย
อยากดูสัตว์กี่รอบมาดูได้เลย
ดูได้อย่างใกล้ชิดเดี๋ยวจะดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ

แล้วก็ยังอวยพรให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง
ฟังเสียงผอสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่ก็ขอให้ ทุกภาคส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครผู้เข้าไปช่วยเหลือก็ขอให้มีความปลอดภัยน้องๆสิบสามคนและก็ที่เหลือที่ออกมาแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่เหลือ
ส่งกำลังใจไปช่วยกันนะครับ ให้ได้รับความปลอดภัยนะครับ มีสวัสดิภาพทุกคนครับผม ถ้าออกมาแล้วนะครับ อยากจะมาเที่ยวทางอีสานนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นก็ยินดีต้อนรับนะครับ

เพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับน้องทั้งสิบสามคนนะครับ
พร้อมเลยนะฮะหมูป่าแม่สาย
เดี๋ยวจะมาเที่ยวที่ขอนแก่นแล้วนะฮะ

ที่พาบุตรหลานไปเที่ยวที่สวนสัตว์ขอนแก่นเนี่ย
เขาก็จดจ้องอยู่กับโทรศัพท์
คือติดตามข่าวสารไงคะ
ไม่ว่าจะสื่อไหนก็ตามนะฮะ
สื่อทีวีสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะฮะ

เพราะอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณพ่อแม่เขาก็มีบุตรหลานเนี่ย
เขาก็คิดถึงว่าถ้าบุตรหลานของเราเนี่ย

แล้วก็ส่งกำลังใจให้ช่วยเหลือทีมหมูป่า

แล้วก็ให้กำลังใจต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับ